คุณผู้ชมครับแม่ดราม่านี้ใหญ่หลวงนัก
ดรเอสุชัชวี ว่าที่ผู้สมัครผู้ว่ากทมพรรคประชาธิปัตย์ ค่ะ
ที่มีการอ้างอิงถึงว่าได้เรียนนะครับที่ แมสซาชูเซตส์

ว่าเป็นเรียนกับหลานไอสไตล์
นี่ไงนี่ประโยคนี้พอบอกว่าเรียนกับหลานไอสไตล์

ไอสไตล์จะสู้อายไหมล่ะ จริง
นี่คือดรเอ๊ครับว่าที่ผู้สมัคร
ผู้ว่ากรุงเทพมหานครนะครับ
ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครในนามพักประชาธิปัตย

ท่านไม่ได้เป็นหลานของอัลเบิร์ตไอสไตล
อย่างที่ดรเอ๊พูดไปนะ นะครับ ใช่
คือดรเอ๊ก็ได้รับคำบอกเล่าจากรุ่นสู่รุ่น
รุ่นพี่ที่เรียนอยู่บอกโฮมิสเตอร์เอน่ะ
ยูโชคดีมากนะที่ได้เรียนกับอาจารย์ท่านนี้
เพราะว่าอาจารย์ท่านนี้เป็นหลานของอัลเบิร์ตไอน์สไตน์
คือดรเอ๊บอกว่าเขาเชื่อโดยบริสุทธิ์ใจ

แต่ฝรั่งเวลาเรามองก็คล้ายกันหมดแหละ
ก่อนที่ไอสไตล์จะแลบลิ้นถ่ายรูปนี้
ท่านได้บอกไว้ว่าจินตนาการสำคัญกว่าความรู้

นี่นะฮะอ้าวนอกจากนี้เนี่ย
คือดรเออธิบายต่อชี้แจงต่อว่า

ดรธวารัฐสูตบุตร

หัวหน้าผู้ตรวจกระทรวงพลังงาน ค่ะ
ศาสตราจารย์ดรบุญชัย นี่อาจารย์

อะไร ดรเอ๊บอกว่าสองท่านนี้ก็เชื่อแบบเดียวกัน
คืออาจารย์เฮอร์เบิร์ตเป็นหลานของอัลเบิร์ตไอสไตน์
แต่ว่าอาจารย์วีรชัยพุทธวงศ์อาจารย์ออสโพสต์เฟซบุ๊กระบุว่า
ตอนแรกบอกเป็นสายตรงคนเดียวของประเทศไทย
ตอนนี้อ้างว่ามีหลายคนเชื่อโดยสุจริตใจอ้างชื่อมาเพียบ
สรุปไม่ได้มีคนเดียวแล้วสินะ

แล้วก็ยังโพสต์ด้วยเออรูปรูปเมื่อกี้แหละมั้ง
โพสต์รูปอัลเบิร์ตไอสไตล์ยิ้มร่า
พร้อมระบุข้อความว่าไอสไตล์บอกเอง
จินตนาการสำคัญกว่าความรู้

ตนาการสำคัญกว่าความรู้แต่ความรู้สำคัญกว่าความไม่รู้

อะไปกันเถอะนะ โอ้ คุณอย่าส ตันสิ
คุณสตาร์ทและใจคอผมไม่ค่อยดีเลย คือ ไม่
เพราะสมัยนั้นคือมหาวิทยาลัยอันดับหนึ่งของโลก
แล้วสองคือท่านเป็นคนกล้ากล้าตรงไหนรู้ไหมคะ
กล้ามาลงในนามพักประชาธิปัตย์ในช่วงที่พักประชาธิปัตย์ขาลง
เกือบศูนย์พันนั้นเลยรอบสสที่ผ่านมา ค่ะ
รเอ๊ชี้แจงไปแล้วเราไปดูความเคลื่อนไหวภาพรวมบ้างดีกว่า
ว่าใครจะมาลงอีกบ้างสนใจคนนี้ไหมล่ะ
พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองตอนนี้เขาทำหน้าที่อยู่ไง

ให้สัมภาษณ์ถึงการลงเลือกตั้งผู้ว่ากอทม.
คือนักข่าวฟังบอกแม่แบบนี้ตัดเพาะหรือเปล่า
ยังไงอะ ท่านบอกว่าตอนนี้ยังไม่มีพรรคไหนติดต่อมา

แล้วตอนแต่งตั้งให้เขารักษาการใครแต่งตั้งอะ

หากคณะกรรมการการเลือกตั้งประกาศ
จะจัดการเลือกตั้งเมื่อไหร่เดี๋ยวจะตัดสินใจอีกที

แล้วก็จะตัดสินใจด้วยว่าจะลงกับพักการเมือง

ถ้าฟังแบบนี้แสดงว่าลงแน่ล่ะนะ
ซึ่งต้องรอให้กรกตประกาศกำหนดการเลือกตั้งให้ชัดเจนซะก่อน
ตอนนี้คุณผู้ชมฮะไทยรัฐออนไลน์ครับ
เปิดโหวตถามใจชาวเน็ตนะฮะ

ท่านอยากให้ใครเป็นผู้ว่ากอทมคนใหม่
คือเราเอาจากสี่รายชื่อนี้ที่เขาลงแน่แล้วก่อน

รสนาโตศิตระกูล แล้วก็สุชัชวีสุวรรณสวัสดิ์ อ่า

โหวตได้ไปจนถึงเที่ยงของวันนี้นะ
นะฮะเดี๋ยวดูข่าวจบมีเวลาตอนไหนนะครับเข้าไปโหวตหน่อย
หลังจากเปิดโหวตมาตั้งแต่ช่วงเที่ยงของเมื่อวาน

เขาบอกว่าตอนตีสี่ครึ่งที่ผ่านมาเนี่ย
มีคนโหวตมาแล้วยังไม่บอก ผล โอ้โห

พันสามสิบสามคน แต่ ว่ามันยังไม่จบไง ฮะ

ชัชชาติสิทธิพันธ์มาครับ แปดสิบหกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ก็สอดคล้องกับนิดาโพนะคะ
ที่คุณชัดชาตินำแบบนี้
นิด้าชัดชาติก็มาใช่ไหม โหวตมาแล้วใช่
อันดับสองเป็นใครสุชัชวี

อันดับสี่นะครับ พลตำรวจเอกอัศวิน
เอ๊ะ ทำไมพล เอกอัศวินก็โชว์ผลงานมาตลอดนะ เอ้ยแต่ แต่เพื่อน
เพื่อนเขาดันอยู่นะพลตำรวจเอกอัศวินเนี่ยเพื่อนลุงตู่ไง
นี่แค่ช่วงแรกไงช่วงแรกเดี๋ยวยังมีอีกหลายช่วง
ไม่แต่ว่าจับตาที่สองพักแหละ
พลังประชารัฐจะส่งใครแล้วก็ก้าวไกลจะส่งใครนี่แหละ
จะมาเป็นตัวเลือกได้อีกให้กับพี่น้องประชาชนคนกรุงเทพมหานคร

อะไรนะฮะ ใจเย็นดิกลางปีหน้า อยากเลือก
ฉลองคริสต์มาสฉลองปีใหม่กันไปก่อนทำใจร่มๆไปก่อนนะครับขยับ